มีอีกหนึ่งรายการใหม่ของทางไทยรัฐทีวีของเรา
เปิดตัวโอ้โหปุ๊ปะอลังการมาก
ลังการมากสำหรับรายการ
แชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ
ก็มีการทำพิธีบวงสวงกันไป

สำหรับสี่พิธีกรสาวอย่างคุณแอฟทักษะออนค่ะ
ก็รับหน้าที่พิธีกรครั้งแรกในชีวิตของเธอด้วยนะ
พร้อมมาด้วยคุณแม่แพทย์ค่ะแพทย์นับประพานะครับ
พี่ปุ้ยพี่มนต์วันและพี่ตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติค่ะ
วันนี้วันแรกก็มีแขกรับเชิญเลย
เป็นกูรูทางด้านโหราศาสตร์อย่างอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะคะ
มาเอาเลิกเอาชัยวันแรกแถมบอสใหญ่ของโพลิพัส
อย่างคุณนิดอรพันธ์ก็เข้ามาควบคุมงานด้วยตัวเองเห็นไหมคุณ
ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ
งานนี้ทั้งสี่พิธีกรเผยว่าโอ้โหตื่นเต้นสุดเลย
และก็ดีใจมากที่แฟนให้การต้อนรับดีนะคะ

ก่อนจะฝากให้ติดตามรายการในทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์
โมงสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
สาวก็ต้องมั่นใจว่าคนนี้ตื่นเต้นสุดนะคะ

ก็ขอบคุณก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่
นี่ก็ต้องถือเป็นรุ่นพี่ด้วยเหมือนกัน

ดีใจที่แบบว่าพูดทันน้อง

ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเก้าโมงสี่สิบห้าถึงสิบโมงสี่สิบห้าค่ะ

สี่สาวสี่สไตล์นี่
สาวสี่สไตล์ใครเป็นสไตล์ไหนเนี่ยน่าจะคาดเดากันได้

บอกคุณแม่แอฟเนี่ยเป็นสาวเปรี้ยว

สำหรับคุณแม่แอฟที่ฉันตกใจมากเลยบอกคุณแม่แอฟเป็นสาวเปรี้ยว
คือต้องบอกว่าหลายคนจับตามองคุณแม่แอฟมากเป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นการพลิกบทบาทเป็นครั้งแรก
เพราะว่าปกติเนี่ยคุณแอฟเนี่ยอย่างที่รู้กันดีว่าเขารับแต่งงานแสดง
แล้วจู่มาเป็นพิธีกรประเดิมรายการแรกในชีวิต
โอ้โหอย่างที่คุณแอฟบอกไปว่าตื่นเต้นสุด

เมื่อเช้านี้ใช่ไหมแล้วมีอีกประโยคนึงคุณแม่ว่ายังไงนะ
คุณแม่บอกว่าถึงตาแอปแล้ว

เดี๋ยวรอติดตามกี่โมงนะคะให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะ
โมงสี่สิบห้านาทีหลังจบตลอดข่าวเช้านี้ค่ะ